ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด็กชายวัยสามขวบพลัดหลงออกจากบ้านครับ
จากว่าตื่นมาไม่เจอหน้าคุณพ่อคุณแม่แต่ว่ามีการเปิดประตูบ้านทิ้งไว้
เดินตามหาพัดหลงไปไกลเกือบเกิดอุบัติเหตุครับ เด็กชายวัยประมาณสามขวบ
อยู่ในความดูแลของตำรวจภูธรสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นการชั่วคราวนะครับ
หลังเด็กพลัดหลงออกจากบ้านแล้ววิ่งไปตัดหน้ารถยนต์บนถนนสายสุวรรณภูมิยโสธร
จนเกิดเกือบจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาครับอยู่ที่บริเวณหน้าธนาคารธกสสาขาสุวรรณภูมิเมืองใหม่
นายบรรยายคำเมืองเมกผู้เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่า
ขณะที่เข้าเวรรักษาความปลอดภัยอยู่หน้าธนาคาร
ออกไปบนถนนเห็นเด็กวิ่งข้ามถนนมาพอดีครับ
ขณะนั้นมีรถกระบะบรรทุกน้ำวิ่งมาแล้วเบรกกระทันหัน

คนขับรถเดินลงมาแล้วจูงมือเด็กไปหา
เพื่อให้ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ตามหาพ่อแม่ของเด็กครับ
ตัดสินใจแจ้งตำรวจแล้วก็ช่วยกันพูดให้เด็กนั้นคลายความกังวล
ก่อนเจ้าหน้าที่จะพาขึ้นรถสายตรวจวนหาบ้านของเด็กนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
จนพบพ่อแม่ของเด็กชายคนนี้ที่กำลังวุ่นวายกับการออกตามหาลูกเช่นเดียวกัน
พ่อและแม่ของเด็กก็บอกว่าลูกชายนอนกับพี่สาวอายุประมาณสิบขวบ
พอตื่นขึ้นมาจึงไปซื้อของที่ตลาดนะครับ
ส่วนแม่ก็ออกไปทำธุระหลังบ้านโดยได้เปิดประตูบ้านทิ้งเอาไว้
คาดว่าเมื่อลูกตื่นขึ้นมาไม่เห็นพ่อแม่ประกอบกับประตูบ้านก็เปิดไว้
จึงออกเดินตามหาจนพัดหลงไปจนเกือบถูกรถชนดังกล่าวครับ